พาไปดูอาการบอสหน่อยบอสอาการเป็นยังไง

บอสเกิดอาการคุ้มคลั่งทำลายข้าวของในบ้าน
ทำร้ายร่างกายน้องแล้วก็จะทำร้ายร่างกายแม่ด้วย
สุดท้ายแม่ต้องให้ฝ่ายปกครองของพื้นที่เนี่ย
มาควบคุมตัวบอสทุลักทุเลแบบนี้
ปลดมือปลดมือกู ไม่ปลดบอสปลดไม่ได้บอส
ลุกลุกลุกลุก น้องก็คุยดีๆดิน้อง
เราคุยดีๆแล้วเนี่ย เราคุยดีๆน้องน้อง
ก่อนนะ บอส น้องมีอะไรอะเดี๋ยวน้องขึ้นไปคุยกัน
เดี๋ยวขึ้นไปคุยกันข้างบน
สู้เขาเจ็บตัวสู้ คนละทีไป กูชอบ
โหคนละทีสองทีนะคะนี่แหละค่ะเป็นช่วงที่ฝ่าย
ปกครองอำเภอเมืองสะแก้วนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มตัวบอส
นะคะบอสอายุยี่สิบสี่ปีหลังจากที่บอสเนี่ยมีอาการ
คลุมคลั่งทำร้ายแม่ทำร้ายน้องสาวแล้วยังทำลาย
ข้าวของในบ้านจนพังด้วยนะคะคุณแม่ก็คือเสื้อสีม่วง
สักครู่ค่ะพยายามที่จะถามลูกชายว่าทำร้ายร่างกาย
น้องทำไมแต่บอสก็ไม่ฟังค่ะพยายามขัดขืนนะคะ
แล้วก็ด่าเจ้าหน้าที่ท้าตีท้าต่อยจนกระทั่งชุลมุน
วุ่นวายแล้วเสียงก็ตัดไปตามคลิปเลยนะคะหลังจากนั้น
คนที่เป็นแม่พาเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นในบ้านไปพบ
กัญชาอัดแท่งจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบรรจุอยู่ในถุง
พลาสติกใสนะคะพร้อมกับอุปกรณ์การเสพแล้วสุดท้ายก็
ควบคุมตัวบอสพร้อมกับของกลางไปส่งพนักงานสอบสวน
สพเมืองสะแก้วดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ